พี่สองพาราดอกเจ้าพ่อหวย
หวยไว้ก่อนเพราะว่าเขาถูกเจ็ดงวดติดต่อกัน

เขาเป็นศิลปินมือเบส ตั้งแต่เข้าวงการมาแรก
พี่สองพาราดอกไม่เคยพราวเรื่องการแต่งตัวเลย
ไม่เคยมีชุดไหนที่เขาเบาสักชุด ล่าสุดนะ

มาเย็บนี่ไงกว่าร้อยตัวค่ะ

แล้วเป็นศิลปินเขาไม่ได้แจกปิ๊กนะคะ

เมื่อกี้แต่งหญิงด้วยหลายคนก็อุ้ยเมียที่ว่าไม่ว่าเหรออะไร

เขาก็เหมือนพอรู้แหละว่าเป็นงานแล้วก็แต่งมานานแล้วอะไรอย่างนี้
เราทำงานเขาก็เลยแบบโอเคโอเคอะไรอย่างเงี้ยอยู่บ้านก็ไม่แบบก็ปกติไม่มีอะไรอะไร
เดี๋ยวนี้หลังรู้สึกว่าพอแต่งเยอะแล้วมันแบบ
มันไม่ถนัด ร้อนด้วยแล้วก็อะไรอย่างนี้ไม่ค่อยเล่นดนตรีไม่ถนัดเลย
หลังก็จะเหลือแค่แบบยกทรงตัวนึงอะไรอย่างนี้ฮะ
แล้วก็มีแบบผ้าที่มันคุมๆอะฮะแล้วก็แบบสบายๆ ชุดชั้นในนี่เป็นเหมือน ดูมือแต่ยืนยันว่าเป็น นะดูมือดูมือ